ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นทั้งนักแสดงและก็โปรดิวเซอร์ด้วย
ทั้งเมืองนอกและเมืองไทย
ในสองปีในสองปีที่ผ่านมาปูก็เล่นบางกอกเนรมิตเรื่อง
ตัดสินใจเรื่องต่อไปก็เป็นภาพยนตร์แล้วค่ะ

วางแผนคร่าวๆไว้ยังไงอะคะเออทั้งเรื่องเรียนการแสดง
ที่ยังเซ็นไว้อยู่เกี่ยวกับการเดินแบบ

ก็เพราะว่ากลับมาปุ๊บปูถ่ายแต่โฆษณายาวเลย
แล้วก็ทำงานที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ค่ะ อย่างเรื่องที่บอกว่าเออสร้างเป็นสร้างเองอะไรเองอะไรอย่างงี้คือพี่ปูเรียนการแสดงที่บอกจริงจังด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยพี่ปูวางแผนสำหรับเออ วางแผนเพื่อจะทำอะไร คือใจปูมองว่า ปูจริงๆเล่นละครทั้งหมดตอนนี้สิบ
ละครเรื่องหนึ่งเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งแต่ใจรู้สึกว่าชอบการแสดงแต่ชอบในแบบที่ตัวเองถนัดก็
คือแบบหนัง เลยรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสด้านนั้นจริงจัง
และฝึกทักษะจริงจังให้เก่งด้านนั้น
เพราะรู้สึกว่าพอเรื่องล่าสุดที่ทำไปที่ผลิตเอง
พอคือขนาดเราไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรเลย
และเป็นครั้งแรกที่คนชื่นชมการแสดงชอบในวิธีที่มันตลกและมันแปลก
แล้วปูรู้สึกว่าปูได้เล่นเป็นตัวของตัวเอง
มันก็เลยเป็นประสบการณ์ที่รู้เลยว่าทิศทางในการทำงานกูอยากจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยอืม ณตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้และเพื่อที่จะไปทำ ใช่
ก็เพิ่งปิดเรื่องนี้ไป เดือนที่แล้วเองนะคะซีรีส์ที่ถ่ายไป
แล้วก็บางกอกเนรมิตปีที่แล้วก็ถ่ายถึงเดือนหก
คือไม่ได้หยุดอยู่กองมาทั้งปีตลอดเลย ตอนนี้เพิ่งได้มีเวลามาเรียน

มีค่ะปีที่แล้วมีติดต่อมาหกเรื่องปลายปีทั้งหมดหกเรื่อง
แต่ตอนนี้เพราะว่าเรื่องหนึ่งใช้เวลาถ่ายทำมัน แปดถึงเก้า เดือน
ก็ต้องตัดสินใจว่าตัวเองอยากเล่นเรื่องแบบไหนไปทิศทางไหน
เพราะตอนนี้แค่แค่ดูเรื่องคิวโฆษณางานแล้วก็งานต่างประเทศ
ก็คือจริงๆเวลากลับไทยทีก็กลับที ยี่สิบห้า วันถ่ายโฆษณาทุกวันเลย
ทุกวันที่เขาจองคิวไว้แล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเว้นสามอาทิตย์
ช่วงสามอาทิตย์ปูก็จะเรียนการแสดงที่เมืองไทยต่อ

เพิ่งเริ่มเป็นการเดินแบบยังไม่ได้มีแบบการแสดงแต่อย่างใดเลย
แต่ว่าปูคิดว่าที่นี่เราเหมือนที่นี่เป็นครูและโรงเรียนสอนที่ดีสำหรับปู
แล้วปูก็สร้างชื่อเสียงในระดับหนึ่งที่นี่แล้ว
แล้วปูก็มองว่า step ต่อไปของปูก็คือต้องไป

คือจริงๆครูว่าจุดเริ่มต้นก่อนคือหา

ถูกกฎหมายเขาก็คือไปแคสจริง
ตัวไม่ได้ เราต้องมีผลงาน มากน้อยแค่ไหนถึงจะถึงจะ ปูว่าของปู

แต่ปูว่าในเชิงว่าผลงานที่จะไป

ว่าถ้าใจเราต้องการมันกินไม่ได้นอนไม่หลับถ้าไม่ได้ไปถึง
ก็ยังไงมันก็ไม่ยากอะเพราะปูรู้สึกว่า มันเป็นความฝันที่แท้จริงของปูอะ
ปูทุกวันนี้ปูทำบุญทำทานทุกอย่างเพราะใจปูลึกๆหวังอยู่ว่า
อยากจะไปถึงจุดนั้นมากๆอะเออ ให้เวลาตัวเองนานแค่ไหนคะว่าจะไปถึงจุดนั้นให้ได้กี่ปี ตอนนี้เราทำมา
มา Fashion Week ก็ปีที่สี่แล้วอะ ก็ไปแรกๆเลยอะ
คือถือว่าเราได้ขนาดนี้มีโฆษณาขนาดนี้
ใจนะเพราะว่าปีที่แล้วรับละครเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ซีรีส์นี่เพิ่งปี สองพันสิบเก้า
ปูยังไงก็ไม่ทิ้งงานเมืองไทยเพราะชอบทำงานที่นี่อยู่แล้วแล้วก็

เพราะว่าอยากจะเล่นในสิ่งที่เราไม่เคยเล่นมาก่อน

หนังเรื่องหนึ่งซีรีส์เรื่องหนึ่งแบบละครเรื่องหนึ่งซีรีส์เรื่องหนึ่งประมาณนั้นนะคะ เรายังไหวกับการ
อุปสรรคใหญ่ที่สุดคือห้ามทิ้งกระแสที่นี่
อันนั้นยากสุดเลยบอกว่า ตรงเนี้ยแหละที่ทำให้ปูต้องคือเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมาปูมีผลงานนะและเล่นเยอะด้วยแต่เพราะมันบินบ่อยมาก
คนก็เลยมองว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ค่อยอยู่แต่จริงๆอยู่ แล้วก็ถ่ายแต่มันเหมือนต้องทำงาน double น่ะ เพื่อที่จะไม่ไม่เสียกระแสไปอะไรเงี้ยเออ
แล้วตรงนี้ก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ปูไปเดินพรมแดงทีหนึ่งไปต่างประเทศทีหนึ่ง
น้อยเพื่อที่จะอยู่ตรงเนี้ยแต่มันเหมือนคนเราขี่หลังเสือแล้วอะหลง

แล้วเราวิ่งตามความฝันเราตลอด
การที่เราได้ทำงานสังคมและคืนกลับกับสังคม
มันเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่า

เราเห็นแก่ตัวว่าเราวิ่งเอาแต่ความฝัน
เลยบอกว่างานสังคมปูทิ้งไม่ได้เพราะมันคือมันคือจุดเปลี่ยนชีวิตปู
ก่อนหน้านั้นก็วัดพระบาทน้ำพุอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่า ทุกครั้งที่ไปเราได้สลัดโลกแห่งความเป็นดาราทิ้ง
และเห็นโลกแห่งความจริงและเห็นความลำบากของมนุษย์อะไรเงี้ย
แล้วมันก็ช่วยดึงปูว่าไม่ว่าปูจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือเลวร้ายยังไง
หรือผิดหวังอะไรในที่ทำงาน ก็รับได้หมดอะเพราะมัน
เราต้องมีกำลังใจที่ดีเพื่อที่จะช่วยเหลือ

ถ้าเป็นสายแฟชั่นคนก็มองว่าการทำงานสังคม
แต่ว่ามันไม่เกี่ยวเลยแล้วก็ไม่ได้ช่วยด้วย
เพราะว่าสายแฟชั่นก็คือการใส่แบรนด์

งานสังคมไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลยแต่เป็นความชอบส่วนตัวที่ชอบจริง

ใช่ค่ะ พูดว่า เราจะทำยังไงคะเพราะว่าโอ้โห
ก็ถือว่าตอนนี้เอาจริงป้าไม่มีเรื่องอะไรที่แบบเป็นห่วงเลย
เพราะว่าเท่าที่ประคองได้อยู่ดีทั้งสองฝั่ง

แต่ที่ตัดสินใจว่าจะเล่นละครหรือไม่คืออีกปัจจัยหนึ่งก็คือเล่นช่องอะไร

การที่ปูเปิดกับช่องวันคือเพราะบทประพันธ์จริงๆอยากเล่น
แต่การที่จะเปิดกับอีกที่หนึ่งอะ
ปูโตมาเพราะช่องเจ็ดจริงๆอะปูมีเขาเรียกว่าอะไรอะมี มีใจที่ค่อนข้างซื่อสัตย์กับสิ่งที่ตัวเองรักมาก
ก่อนที่จะเล่นช่องวันก็ขออนุญาตช่องไปแล้ว
เลยรู้สึกแล้วก่อนที่จะผลิตเอง ก็บอกช่องเพราะซื้อลิขสิทธิ์ช่องเจ็ดฮันนี่
มาออกในซีรีส์ตัวเองด้วยซื้อลิขสิทธิ์คลิปมาออกในซีรีส์ตัวเอง
อาจจะเป็นหนังภาพยนตร์กว่าที่จะกลับมาเล่นละคร
เพราะฐานแฟนคลับปูมาจากช่องเจ็ดหมดเลย
อืม อย่างชิ้นต่อไปมีเป็นรูปเป็นร่างไหมอะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหรือยังมีการคุยกัน เป็นเลยนะคะ เพิ่งเอา
จริงว่าเพิ่งปิดซีรีส์ไป เหนื่อยมากเลย
ครั้งแรกที่แบบเล่นด้วยผลิตด้วย แล้วเตรียมงานแล้วมันถ่ายทำด้วยกล้องหนัง
เลยแบบรู้สึกว่า ปิดขอพักสักสามอาทิตย์ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบ
แต่ที่แน่ตอนนี้มีละครติดต่อเข้ามาหกเรื่องกำลังจะพูดคุยอยู่
แต่อีกถ้าบทพันธ์ไม่ได้ดึงใจปูจริงๆปูก็ยัง ยังยังไม่เข้าไปบอกช่องว่าจะเล่น
ถึงเราไม่ได้มีสัญญากันแล้ว แต่ปูมีสัญญาใจกับช่องปูว่าปูใส่ถุงแคร์เขามาก
ปิ่นอยู่ในใจเราแล้วยัง ยังยังยัง ยังยังเออยังอยากรออีกนิดนึง แต่ปูเชื่อว่าถ้ามีที่อยู่เพราะว่ามันเพิ่งปิดบางกอกเนรมิตไปกลางปีปีที่แล้ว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

ค่อนข้างรุนแรงก็อดทนไม่ได้คิดอะไร แต่พอเริ่มโผล่มาแบบเขียนถึงที่ที่เราแบบไปทำงานน่ะ
เป็นสถานที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเจอปูที่เดอะมอลล์บางกะปินะ ปูก็จะแบบ
แป๊บหนึ่งนะ แล้วจะเขียนว่าแบบฉันโทรไปทำไมเธอแบบไม่รับเธอไม่ส่งคลิปมาเธอ
ตัดสินใจลงลงในไอจีตัวเองก่อนโดยไม่เปิดเผยชื่อเขา
พอหลังจากนั้น เขาก็ยังส่งมาอีก และส่งคลิปเยอะกว่าเดิม
เอ๊ะจะแบบ จะสร้างกรรมให้เขาหรือเปล่าถ้าเขาโดนจับขึ้นมาจริงๆ
แล้วเผื่อเขาจิตไม่ปกติอะไรเงี้ยเขาก็ต้องติดคุก
ก็ไม่ได้อยากให้บาปตรงนี้ติดตัวปู
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ยังรออยู่
ก็แจ้งความเป็นจิตลักษณะ ซึ่งก็รอจังหวะอยู่
แต่ again อยากให้เขาสืบก่อนว่าคนคนนี้เป็นใคร
เผื่อที่แบบเผื่อจะมีวิธีที่เขาไม่ต้องมานั่ง
ถ้าเขาโดน ดักแฉออกมาว่าเขาชื่ออะไร

บาปติดใจเราไปทั้งชีวิตอะเราก็ไม่รู้สึก

เลยเพราะว่ากลัวกลัวจะไปก่อความทุกข์ให้คุณลุง

ณตอนนี้หรือยัง
จากสี่วันที่แล้วยังไม่ได้หยุดแต่สี่วันนี้ยังไม่ได้ส่งเพิ่ม เขาเขาเขารู้เรื่องของเขา
คะที่คนเห็นเขาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจิตเขาไม่ได้ไม่ได้

ไม่ได้อยากทำให้ชีวิตเขาลำบากแต่

เรื่องงานก็เลยตอบได้ ก็เลยบอก
เออเห็นใจเขา

คนจะมาหาคนมาทักแล้วโกรธเรื่องนี้ไม่ได้

เพราะว่าสินค้า ตั๋วหนังละคร

เลยบอกว่าชีวิตปูอยู่ในจุดที่เขามีโอกาส

แต่ในเคสของเขาบางครั้ง

ระหว่างแฟนคลับกับคนที่ ทำอะไรไม่ปกติ

ทำไมปูใจร้ายไม่มาคบเขา
คืออาหารมันมูเจอแบบนี้มาเนี่ยสี่ห้า
เดือนเนี่ยค่อนข้างหนักสามคน แต่ไม่ได้กลัวถึงขนาดว่ามันจะมาเอ่อจะมาถึงตัว
กลัวแต่ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงไง
คือแจ้งความไปมันมีมันมีเวลาเราแจ้งความ
เหมือนเราไปบอกเจ้าหน้าที่
เราต้องคำนึงด้วยว่าคนคนนั้นจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า
เขามีลูกมีอาชีพมีครอบครัว
ครอบครัวเขาจะ ละอายใจหรือเปล่าไม่รู้ของเขา
ใช่ เพราะยังไม่ได้ทำอะไรถึงขนาดที่ปูจะต้องแบบ
ก็เตือนเขาแล้วหวังว่าเขาจะได้รับฟัง
รวมถึงคนเขียนจดหมายแล้วก็เตือนออกสื่อแล้วเนาะว่า

เขาก็จะรู้สึกถ้าเขียนถึงเขาด้วยเขาก็ตกใจ
ถ้าลานจอดรถกลางคืนห้างไม่ช่วงนี้ไม่ไม่ไปเลย

ถ้าเขียนขนาดนี้แล้วเดี๋ยวปูจะเปิดคลิปให้ดูหลังไมค์แล้วกัน
แต่ว่ามันค่อนข้างโหด
ใช่ค่ะโหดมากก็ให้ก็ให้โอกาสแล้วโดยไม่ไม่ไม่ไม่แจ้งความ
ขอบคุณครับ